ทหารได้นำตัวชายต้องสงสัยไปศูนย์ซักถามนะครับ
กับการลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเมื่อปีที่แล้ว
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับการป้นรถส่งนมโรงเรียน
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เพื่อไปติดตามความคืบหน้าในคดีลอบวางระเบิด

โดยหลักฐานที่พบเป็นชิ้นส่วนของโทรศัพท์มือถือ
และแบตเตอรี่สำรองซุกซ่อนอยู่ในชั้นวางสินค้า
ซึ่งก็ได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากนี้จะเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายสาร
พร้อมกับเร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ขณะที่ภาพรวมความคืบหน้าของคดีทั้ง เจ็ด จังหวัดนั้นเป็นที่น่าพอใจ
เนื่องจากได้ภาพของคนร้ายมาครบทั้ง เจ็ด จังหวัดแล้ว
ส่วนสาเหตุกลุ่มคนร้ายมุ่งหวังก่อกวนให้ประเทศชาติเสียหาย
ส่วนความคืบหน้าของคดีป้นรถส่งนมโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ล่าสุดทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองคุมตัวชายต้องสงสัยที่ควบคุมได้จากบ้านพัก
ภายในหมู่บ้านลานช้างตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรี
หลังจากชาวบ้านแจ้งบ่อแสพบรถส่งนมโรงเรียนที่ถูกปล้น
เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมามุ่งหน้าเข้าหมู่บ้านดังกล่าว
ลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยเส้นทางให้กับครูบนถนนสายกระเพาะมะนางดาลำ
เป็นเหตุให้ทหารเสียชีวิตไปสองนายเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมปีที่แล้ว
ทหารจึงคุมตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้เข้าศูนย์สักถามเพื่อขยายผล
หาความเชื่อมโยงกับคดีอื่นโดยเฉพาะมีส่วนร่วมในการก่อเหตุ
หรือมีส่วนรู้เห็นกับเหตุปล้นรถส่งนมโรงเรียนหรือไม่ครับ